มีผู้หญิงคนนึงนะคะอายุสิบเก้าปี

แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
ปัญหาคือคู่กรณีไม่รับผิดชอบ
ไม่แม้แต่กระทั่งจะขอโทษด้วยซ้ำ

แล้วเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บตามภาพเมื่อสักครู่

ปัญหาคือเธอบอกว่าเธอไม่ได้รับความรับผิดชอบอะไรเลย

เดี๋ยวเราไปคุยกับคนเจ็บมาด้วยแต่ดูเหตุการณ์ที่เธอโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ก่อนนะคะ
บอกว่าประเด็นมันอยู่ที่รถบัสสีเขียวที่มาชนท้าย
เป็นรถของหน่วยงานทหารครับและตำรวจบอกเธอให้ยอมความ
อ้างว่าสู้คดีไปยังไงมันก็ไม่ชนะหรอกนี่นะคะ
แล้วเหมือนกับว่ามาบอกว่าทางฝ่ายคนเจ็บที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เป็นฝ่ายผิดเพราะขี่ในเลนที่รถจักรยานยนต์ห้ามวิ่ง
แต่ว่าเขาบอกว่าแต่เนี่ยค่ะแต่มันมีความบาดเจ็บเกิดขึ้น
ได้มีความพยายามในการคุยกับคู่กรณีด้วยนะคะคนเจ็บเขาบอกว่า
คู่กรณียืนยันว่าไม่ได้ชนถ้ามีหลักฐานว่าชน

ที่ถนน ใช่ผมถามตำรวจแล้วตำรวจว่า ตรงนั้นไม่มีกล้อง แต่ว่ามีกล้องที่รถผมเนี่ย มันไม่ชนเลย ไม่เห็นอยู่ผมก็ดูอยู่ว่ามันไม่มีชน ทีมข่าวของเราไปเจอคนเจ็บมานะคะ คุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวของเราไปเจอกับคนเจ็บ ครับ
เราขอเรียกว่านางสาวปอยนะคะขอใช้เป็นนามส
แบบนี้เธอบอกว่าคือเธอเนี่ยนัดคุยกับคู่กรณีที่สอนอธรรมศาลาเจ้าของพื้นที่
บอกนี่ไงเธอยังเจ็บอยู่เลยหัวแตกเย็บไปตั้งห้าเข็ม
ตาขวาก็ช้ำนะคะมีแผลถลอกหลายจุดที่ขมับขวา
ข้อมือท้องแขนด้านซ้ายใบหน้าด้านซ้าย
หัวเข่าทั้งสองข้างก็ถลอกหลังเท้าด้านซ้ายก็ถลอก
นี่ค่ะบาดแผลทั้งหมดของเธอนะคะ เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยง
มีนาคมที่ผ่านมาเธอขี่รถจักรยานยนต์
ไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะบริเวณถนนบรมราชชนนีขาเข้า
หน้าหมู่บ้านปัญจทรัพย์เขตทวีวัฒนากรุงเทพ
รู้สึกว่ารถของเธอพุ่งไปด้านหน้าแล้วรถก็เสียหลักลื่นถลายไปกับถนนเลย
รถล้มแบบนี้ค่ะหมวกกันน็อกเนี่ยหลุดกระเด็นนะคะ
ตัวเธอก็กลิ้งไปบนถนนจนได้รับบาดเจ็บ เธอบอกว่าเธอเห็นรถบัสสีเขียวจอดอยู่เลนขวาสุด
มีพลเมืองดีมาช่วยเหลือ มีคนขับใส่ชุดข้าราชการลงมาดูเธอ
แต่ไม่ได้ถามอาการเธอเลยขอแค่เบอร์ติดต่อกลับ
บอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้เธอนี่แหละเป็นฝ่ายที่ติดต่อไปหาคนขับรถคันนี้ตลอด
เพื่อให้มาไกลเกลี่ยที่สอนอค่ะแต่ว่าคนขับเองเนี่ยไม่ได้ติดต่อเธอมาเพื่อแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
พอมาถึงสอนอไม่มีใครถามอะไรหนูสักอย่างเลยพี่หนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ก็คือพอหนูพูดพูดเสร็จว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็บอกให้หนูยอมหนูผิด

บอกว่าหนูผิดถ้าหนูผิดอันนั้นหนูก็ยอมรับผิดเลน
แต่ว่าคือมันคุยกันแบบไม่รู้เรื่องพี่หนูมาคนเดียวแล้วหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้
คือไม่ได้จะเรียกร้องอะไรมากหรอกพี่แต่แบบอยากให้มาถามอย่างน้อยก็ถามกันบ้าง
คือวันนั้นไม่มีใครมาถามหนูเลยหนูออกจากโรงพยาบาล มาสอนอไม่มีใครมาถามไม่อะไรเลย
แต่ทีนี้ค่ะทางคนขับรถบัสคันเกิดเหตุนะคะก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
คนขับรถบัสเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่ขับรถของหน่วยงานราชการ
ไม่ขอให้ข่าวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าไม่ได้ชนรถจักรยานยนต์ของนางสาวปอย
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
นี่นะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ไปพบตำรวจเรียบร้อยในส่วนของคนขับรถบัส
จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนถนนบรมราชชนนีคู่ขนานด้านใน
เป็นเลนส์ที่รถส่วนใหญ่จะขับเร็วนะคะคุณผู้ชม
โดยฝั่งช่องทางถนนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่มีกล้องวงจรปิดพอดี
มันก็เลยไม่เห็นจังหวะที่เอ๊ะมันชนกันไหมหรือยังไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ช่องทางขาออกจะมีกล้องวงจรปิดแต่ปัญหาก็คือรัศมีของกล้องฝั่งนั้น
มันไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่งก็เลยไม่ถึงจุดที่มันเกิดเหตุพอดีนะคะ
แล้วปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่มีคนเห็นเลย ไม่มีใครเห็นช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเลย
ตำรวจสนธรรมศาลาก็เลยบอกว่าเบื้องต้นก็สอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะคะคุยกับทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว
ในเวลานี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับใครต้องดำเนินการเรื่องของการนำรถทั้งสองคันไปตรวจเช็คสภาพรถ
ไปดูร่องรอยการเฉียวชนและนำมาเปรียบเทียบว่าตกลงแล้วมีการเฉียวชนกันจริงหรือไม่
แล้วก็จะต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงแล้วขยายผลว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างอะนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวก็ต้องไกลเกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งตามขั้นตอนนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรครับ
แต่ที่โคราชเนี่ยคนเห็นเต็มเลยฮะ